ประเทศไทยคือกรุงเทพมหานคร

แบงคอกคือเมืองเหลืองของประเทศไทยเช่นเดียวกัน ใช่ค่ะ
แต่หลังจากนี้นะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลง
ตามที่สำนักงานราชมณิตยสภา

หรือว่าการใช้ภาษาที่ทับศัพท์ภาษาอังกฤษ
หลังจากนี้ไปเมืองหลวงของประเทศไทยคือ
กรุงเทพมหานครในภาษาอังกฤษ

อันนี้เป็นชื่อใหม่เมืองหลวงของประเทศไทยคือ
ภาษาอังกฤษเลยกรุงเทพมหานคร
คือจะไม่ใช้คำว่าแบงคอกแล้วใช่ไหมคะ ใช่ครับ
แต่เรายังใช้แบงคอกได้เหมือนเดิม

จะใช้ว่ากรุงเทพมหานครวงเล็บแบงคอก
คือเมื่อก่อนเรียกว่าบางกอกใช่ไหม

ใช่บางกอกเนี่ยเราใช้กันมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์แล้ว

แต่ว่าเพื่อให้เป็นไปตามยุคตามสมัยการเปลี่ยนแปลงการปกครอง

เรื่องการใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้

ตามที่สำนักงานราชบัณฑิตยสภาเสนอกับครม.

แต่ไม่ใช่แค่เมืองหลวงของประเทศไทย

ตามที่สำนักงานราชบัณฑิตยสภาเขามีการประกาศเปลี่ยนแปลง
อย่างมาเลเซียเมืองเหลืองคือกรุงกัวลาลัมเปอร์ใช่ไหม
ล่าสุดจะเปลี่ยนเป็นกรุงกัวลาลุมปู
ตามภาษาของเขาคือมาลายู
คือเป็นการอ่านทับศัพท์กรุงกัวลาลุมปู

จริงลำเปอร์ก็ได้หรือว่าลุงปูก็ได้

ตามหลักของเขาการอ่านทับศัพท์ของเขาเอง
อ่านว่ากุลาลุมปูอะไรอย่างนี้นะฮะ
อย่างโรมโรมของ

แต่ภาษาถ้าเกิดจะเอาอันใหม่คือฮันหน่วย

ตามอ่านทับศัพท์ของภาษาของเขาเลยคือหันหน่วยอย่างนี้

โรม โรมล่าสุดก็อ่านว่าโรมา

ซาวเปาโลที่เราอ่านกัน
อีกหน่อยเราต้องอ่านซาวเปาลู ซาวเปาลู

คำนี้เนี่ยคือถ้าจะไปค้นดูแล้วเนี่ย
ในราชบัณฑิตเนี่ยมีคำที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่คุ้นเลย

ลองลองศึกษาดูนะครับภาษาไทยในการอ่านรูปแบบที่ราชบัณฑิตท่านออกมา
แต่เมืองหลวงของเราก็จะเป็นกรุงเทพมหา